รถโรงพยาบาลของโรงพยาบาลอุ้มผาง
จะพาคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ต้องขับรถระยะทางร้อยกว่ากิโลคุณ

แล้วสุดท้ายไปประสบอุบัติเหตุชนรถข้าวโพด
ที่ออกมาจากซอยอย่างกระทันหัน
รถพยาบาลเบรกไม่อยู่ชนเข้าไปเต็ม
เหตุการณ์นี้นะครับทั้งคนขับที่ขับอยู่ด้านหน้า
กับพยาบาลสาวที่นั่งอยู่ด้านหน้าบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้มีการวอนขอให้ช่วยกันบริจาคเลือด

ส่วนห้องโดยสารก็มีคนป่วยที่ไปรับมา

และมีพยาบาลผู้ช่วยอีกคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยตำรวจสพแม่สอดจังหวัดตากนะครับรับแจ้งอุบัติเหตุ
รถพยาบาลรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลอุ้มผาง
ชนกับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อบรรทุกข้าวโพด
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายแล้วก็ติดอยู่ภายในนะครับ
เหตุการณ์เกิดบนถนนสายแม่สอดอุ้มผาง
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่บ้านห้วยผักหละ
หมู่สามตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดนะครับ
เวลากลางดึกเลยสี่ทุ่มครึ่งของวันที่สิบสี่มกราคมเมื่อคืนนี้
ที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ
พบรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้ออิซูซูสีขาว
หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง กำแพงเพชร จอดอยู่ริมถนน
สภาพรถมีรอยเฉียวชนอย่างแรงที่เบรนล้อยางหลัง
โดยมีนายวุฒิพงศ์ดวงอินอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นคนขับรถพ่วงยักษ์ใหญ่คันนี้นะครับ
รอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนที่รถตู้พยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลอุ้มผาง
หมายเลขทะเบียนกไก่จจสองสามสอง
สภาพด้านหน้ารถตู้ของรถพยาบาลเนี่ยนะฮะ

อุปกรณ์ทางการแพทย์ในรถกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยนะฮะ
ส่วนภายในห้องคนขับเนี่ยนะครับ
พบนายกิติพงศ์อาทยาธาอายุ สี่สิบห้า ปี ติดอยู่ภายใน
ข้างกันก็พบนางสาวปุญยวีศรีดวงแปงอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพยาบาลสาวของโรงพยาบาลอุ้มผาง
ทั้งคู่ถูกอัดติดคาซากรถอาการสาหัส
กู้ภัยต้องเร่งใช้เครื่องตัดถ่างนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด

ก็พบนางสาวพินทิพย์วิทูลกิจขจรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับได้รับบาดเจ็บตามลำตัว
แล้วก็ยังพบผู้ป่วยชื่อนายคมอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

กู้ชีพโรงพยาบาลแม่สอดก็ต้องรีบช่วยเหลือ
นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสี่ราย
ส่งโรงพยาบาลแม่สอดอย่างเร่งด่วนนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุรถพยาบาล
กำลังเร่งนำผู้ป่วยจากโรงพยาบาลอุ้มผาง

คุณผู้ชมฮะระยะทางระหว่างสองโรงพยาบาลนะคุณ
หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร

ผ่านขึ้นเขาลงห้วยผ่านดอยสูงโค้ง
ตั้งเป็นพันโค้งนะคุณนะ

แต่มาถึงจุดที่เป็นทางโค้งไม่มีไฟส่องสว่าง
ปรากฏว่ารถบรรทุกข้าวโพดขับออกจากซอยอย่างกระทันหันนะครับ
ส่งผลให้รถตู้พยาบาลหักหลบไม่ทัน
พุ่งชนด้านข้างส่วนพ่วงของรถบรรทุกอย่างแรง

เพื่อขอวิงวอนผู้มีจิตกุศลมีจิตศรัทธา
ช่วยกันบริจาคโลหิตมอบให้กับพยาบาลสาว
วัยยี่สิบห้าปีคนนี้ก็คือนางสาวปุญยวีศรีดวงแปงนะครับ
เพราะว่าเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดสมองอย่างเร่งด่วน
แต่เลือดในธนาคารเลือดสำรองที่โรงพยาบาลแม่สอดเนี่ย
มีไม่เพียงพอคุณมีไม่เพียงพอในการผ่าตัดนะครับ
ซึ่งขณะนี้อาการของพยาบาลท่านนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
คุณหมออยู่ระหว่างการช่วยชีวิต
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
นี่ต้องเรียกว่าเธอก็เป็นผู้เสียสละคนหนึ่งนะคุณ
ในการทำงานในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะห่างไกล
แล้วก็เส้นทางธุระกันดาลเหลือเกิน

บริจาคเลือดกันได้นะคะให้กับพยาบาลรายนี้นะคะ ใช่ฮะ